คุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมาจากร้านเหล้าที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ไม่รู้เลยว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วจะเอาผิดพรบควบคุมโรคติดต่อโควิดสิบเก้า
หรือจะเอาผิดพรบอนาจารย์ก่อนดี
เพราะว่าในคลิปเนี่ยเป็นพนักงานชายสองคนใส่กางเกงแต่ว่าถอดเสื้อ
แล้วก็เดินร่อนไปทั่วร้านเลยค่ะให้ลูกค้า ล้วงควักจับคือจกทุกอย่าง ในกางเกง
โอ้โหแล้วโควิดไม่กลัวแล้ว
ก็นั่นน่ะคือไม่รู้จะโควิดหรือจะอนาจารย์ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนดีอะค่ะ
นี่ค่ะเป็นร้านเหล้าที่มีพนักงานชายสองคนเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้
ไม่มีการเว้นระยะห่างไม่มีการใส่หน้ากากอนามัยอะไรใดทั้งสิ้น
ชาวเน็ตเขาเอาคลิปมาโพสต์ไว้แล้วก็ร้องเรียนบอกว่าร้านเหล้าร้านนี้ไม่เห็นมีมาตรการป้องกันโควิด
สิบเก้า เลยช่วยตรวจสอบกันหน่อย ล่าสุดคุณมานพการขจรเดช
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชนบุรีเดินทางไปพูดคุยกับนายวีระ
เจ้าของร้านเหล้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
แล้วก็เกิดที่ร้านเขานี่แหละภาพที่เห็นคือช่วงกำลังจะเลิกร้าน
กำลังจะปิดร้านพอดีเป็นเพลงสุดท้ายนักร้องก็เลยลงเวทีมารับทิพย์จากลูกค้า
แล้วก็เลยเหมือนแบบถอดเสื้อโชว์หุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ ผมก็ขอโทษสังคมเลยครับที่มีภาพนี้
ต่อไปนี้คงจะไม่มีแล้วครับผมผมจะดูแลให้ดีกว่านี้ครับ
ต่อไปนี้รับปากครับครับจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
เราก็จะปรับปรุงเราจะคุมเข้มยิ่งกว่านี้ครับ เบื้องต้นหลังจากที่มีการเสนอข่าวเรื่องนี้ออกไปเนี่ย
ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านบึงก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ใช้เครื่องมือวัดความดังระดับเสียงของร้านด้วยนะคะ
ถือว่าปกติอยู่แต่ยังไงก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปกำชับแหละ
ไม่ให้ทางร้านเล่นดนตรีเสียงดังเกินระดับ แล้วก็ต้องดูเรื่องมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้เราเองก็ยังกาดตกไม่ได้ค่ะ โอ้โหเนี่ยฮะ